แต่ว่าข่าวแรกคุณผู้ชมอุ๊ยตายลืมเปลี่ยนภาษา แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่ง
แต่ว่าข่าวแรกคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลย
เมื่อวานนี้มีคนเฮกันยกใหญ่

คุณผู้ชมที่เราเอาออกข่าวให้คุณผู้ชมได้ดูตัวลงตัว

เริ่มกันที่คนแรกกันก่อนงานนี้เรียกว่าเป็นลูกสาวแม่ฮันนี่ศรีอีสานกันเลยคุณผู้ชม

เพราะว่าอะไรจำได้ไหมก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องให้เลขแฟนถูกกันไปยกใหญ่แล้ว
กุมภาพันธ์แปดสิบคุณจำได้เปล่า
หลังจากนั้นเดินทางไปแก้บนอีกแล้วน้องก็ไปถวายเสียงที่ศาลที่แม่ฮันนี่นี่นะ
แล้วก็เสี่ยงโชคมาให้กับ เอฟ ซี อีกครั้งเลขที่ล้วงได้คุณฟังอูอยากตบเข่าฉาด โอ้ยเป็น
แล้วเลขไอ้สองสองห้ามันไปตรงกับเออเลขท้ายรางวัลไง รางวัลที่หนึ่งอะห้าสอง รางวัลที่หนึ่ง
สับไปสับมาคนเล่นเป็นเนาะเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ตามเลขนี้กันไป
คุณผู้ชมเนี่ยชัดเลย ใช่แล้วคืออายุของแม่ฮันนี่ถ้ามีอายุอยู่ห้าสิบสองปี เจ้าแม่เลย
แล้วงานนี้ค่ะเอฟซีที่ติดตามเรียกได้ว่าเฮงรับทรัพย์แบบจุกค่ะ
แล้วล่าสุดนะบอสโจโยมนินนี่นะคุณพ่อบุญธรรมของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
เตรียมจะนำรถแห่นี่รถแห่สาวน้อยเอาไปเลยสองคันนะเป็นลำถวายที่ศาลเลยนะ
ฮันนี่ศรีอีสานครั้งที่สองเอาจะไปเอาทีหนึ่ง
ถ้าใครอยากปังก็ติดตามบันเทิงไทยรัฐกันไปด้วยนะคะ
ไปต่อคุณผู้ชมค่ะอุ้ย เอฟ ซี เขาว่าเยอะแล้วไปต่อสำหรับสาวคนนี้
สายบุญสายมูตัวจริงเลยพี่ส้มเช้งสามช่าไปพร้อมกับกัลยาณมิตร
พูดแบบนี้ต้องเย็นๆเดินทางไปทำบุญไหว้พระขอพรที่ลานพระศรีสัตนคราชนครพนมจ้า
ก็มีเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์ที่ทำพิธีมาฝากแฟนด้วยคุณผู้ชม
เลขที่หลายคนเห็นเขาบอกว่าอุ๊ยชัดสองห้าบางคนก็บอกอุ๊ยสองสามก็มี
เหล่าเอฟซีที่เข้าไปคอมเมนต์แล้วเห็นเลขนี้เป็นตาเดียวกันก็ถูกไปสิคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
เออให้โชคไปเต็ม ๆอืม มอง ได้หลายแบบคุณ ผู้ชม เนี่ยนะคะไม่แล้วดูอย่างเงี้ยมัน เหมือนห้าห้าเลยนะ อ่า สอง ห้า อย่างเงี้ย
ส่วนคนนี้โอ้โหดิฉันยอมใจจริงเข้าวงการสายมูแบบเต็มตัวแล้วล่ะ
สำหรับน้องเรไรไลฟ์สดเราสามคนนี้นะคุณผู้ชมทำข่าวอัปเดตมาฝากแฟนๆอยู่ตลอดเลย
เมื่อวานนี้น้องเรไรทักมาบอกกับน้องรถเบนซ์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าหนูนี่นะ
แล้วจะบอกเลยคุณผู้ชมแม่พึ่งเนี่ยให้โชคแม่นมากเลยน้องเรไรเนี่ยยกชูเลยนะฮะ
ล้วงลูกปิงปองหน้าหุ่นที่สามของแม่พึ่งได้เลขห้าห้า สองตัวเมื่อวานออกอะไรลอตเตอรี่ ไงคุณผู้ชมโอ้โห ตรงตรงห้าห้าไง
ไม่ใช่ว่าเออลอตเตอรี่ออกแล้วเอามาเล่านะข่าวนี้เราเล่ามาก่อนลอตเตอรี่ออกแล้วคุณผู้ชมนี่ขอเคลม
แค่ประมวลมาให้ดูเนาะ ใช่ค่ะ
พิธีกรข่าวใส่ไข่นี่แหละล่าสุดคุณพี่ไปแก้ปีชงที่วัดหวังต้าเซียนฮ่องกงนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครที่แบบชื่นชอบสายมูไปที่นี่รู้กันดีอยู่แล้วปังไม่ไหว

ตรงข้างหน้ากระถางพี่มดดำเนี่ยมันมีเลขอยู่

เออใครที่ติดตามดูคลิปของพี่มดดำเฮงรับทรัพย์กันเป็นแถว
พูดถึงรับทรัพย์ไปดูคนรับทรัพย์หน้าบานหน่อยไหมล่ะคุณผู้ชมค่ะ
แม่ฮายอาภาพรคนดีคนเดิม งวดเนี้ยไม่โบ เออจ้า
แต่ละงวดจะมีเรื่องราวตื่นเต้นให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนี้ยแม่ฮายจัดหนักจัดเต็มลอตเตอรี่ชุดใหญ่
ซึ่งผลออกมางวดนี้แม่บอกว่าเอ้ยก็พอได้อยู่กรุบกริบ
รับทรัพย์เข้ากระเป๋าแบบจุกๆเก้าหมื่นบาท

ด้านแฟนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับแม่เป็นจำนวนมากค่ะ
พร้อมกับบอกว่างวดหน้าเนี่ยหนูขอตามบ้างนะ
ขออนุญาตสาธุตามเลยจ้า

นานทีเราจะนำเสนอเขาน้าเน็กมาได้ยังไง
เออคุณผู้ชมค่ะ เอานาเล็กสายนี้ด้วยเหรอ
เขามาสายนี้เหมือนกัน เพราะว่าเขาชอบเลขอยู่ตัวหนึ่งเลยเหรอ

และงวดล่าสุดได้ทำสำเร็จแล้ว
ถูกรางวัลท้ายสองตัวห้าห้าจำนวนสิบใบ
มันเป็นเลขนำโชคของเขาไง
คุณดูเขาโพสต์ซะก่อนด้วยความ สะใจ เออ ฮ่าฮ่าฮ่าเอ
แต่จริงนะเนคก็เหมือนฟาดเคราะห์เหมือนกันนะ
ตอนนี้แกแบบแขนเจ็บอยู่ใส่เฝือกอยู่

เย่เย่เป็นแบบว่าเป็นแบบ ว่าเย่ ยาวมาก เออนะ คะ ยาวมากวันนี้ ที่รอคอย เออ
แล้วก็แฮชแท็กวันนี้ที่รอคอยค่ะ

มันสะใจฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า แต่เอาจริง

ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ติดตามชมรายการถ่ายทอดสดลอตเตอรี่

เมื่อวานนี้ทางกองสลากที่ชุมพรเฮกันยกใหญ่
เพราะว่าห้าห้าคือเลขของทะเบียนรถ

แล้วก็พี่บุ๊กสืบสกุลนะคะก็ถ่ายด้วย

งวดต่อไปนะคะแต่ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ